ต่อกันที่ความมันของศึกยอดมวยไทยรัฐทุกวันเสาร์ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะคู่รองแล้วก็คู่เอกผู้ชนะก็เป็นการสร้างสถิติชนะห้าไฟล์ติดต่อกันด้วยค่ะ
คู่รองกันก่อนนะคะพิกัด
มุมน้ำเงินต่อให้สองปอนด์ค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์นะคะ
อินทราชัยชห้าพยักษ์ที่เดิมคือดาวเด่นลูกเมืองเพชร
เปลี่ยนชื่อมาสี่ไฟล์ทยังไม่แพ้ใครค่ะ
ก็พบกับไฟป่าสอนรงฤทธิ์นะคะที่ชนะมาหกไฟล์ติดต่อกันค่ะ
เกมนี้ก็ชวนทะเลาะกันตั้งแต่ยกที่สองตาต่อตาฟันต่อฟันแลกแข้งแรกค่ะ
แลกหมัดก็ยกสามยกสี่ก็เน้นแลกเข่าวงในกันนะคะ
มุมแดงได้ลูกขยันน้ำเงินได้ลูกจะแจ้งค่ะ
และพอขึ้นยกสุดท้ายนะคะสถานการณ์สูสีค่ะ
ชิงดำกันอินทราชัยไม่มีเกียร์ถอยหลังเดินบทจนคู่ชกออกอาการยอมค่ะ
ก่อนที่จะชนะคะแนนไปแบบสนุกค่ะ
ต่อกันที่คู่เอกนะคะเป็นมวยมีเสน่ห์ค่ะ
มุมแดงขวัญโดมต่อมินบุรีไม่มีตำราเดินชนลุยแหลกชวนทะเลาะอย่างเดียวค่ะ
เจ้าของฉายาแรมโบทุ่งสงศ์เคยแพ้มาก่อนนะคะ
ก็มาเจอคู่ปรับเก่าอย่างตีโต้สิทธิ์เฉลิมชัย
นักชกจอมอัจฉริยะดักเสียบดักแทงดีค่ะ
หนึ่งยกสองก็เป็นขวัญโดมที่เปิดเกมชวนทะเลาะตามสไตล์นะคะ
แต่ว่าโดนดักศอกกลับมาค่ะทำให้หน้าผากแตก
ส่วนยกที่สามขวัญโดมที่มีตำหนิอยู่แล้วก็เดินใส่ด้วยความโมโห
แล้วก็โดนแผลเก่าเลือดไหลเป็นทางค่ะ
กรรมการต้องเบรกเกมให้แพทย์สนามดูด้วย
ก็ยังชกต่อได้นะคะ ซึ่งยกที่ สี่ และ ห้า ค่ะดีโดก็อาศัยจังหวะดักศอก
ดักหักเหลี่ยมแล้วก็เอาชนะคะแนนไปขาดลอยย้ำแค้นพร้อมทำสถิติชนะห้าไฟล์ติดค่ะ
โดนน้ำเงินนี่โต้โดยตลอด ส่วนสองคู่เปิดหัวนะคะ
คู่แรกทายาทเอกบังไซอาหารเป็นพิษค่ะก็ถอนชกกับเทพบุตรชห้าพยักษ์ไปค่ะ
ส่วนคู่แรกนะคะแหลมคมสิงหมาวินค่ะได้เปรียบรูปร่างอาศัยจังหวะดักแทงเข่า
ตอนชนะอับบาสลูกสวนค่ะ